คุณผู้ชมคะนี่เราดูพาดหัวหน้าหนึ่งนะคะ

หลัดอำเภอหัวโจกล่าหมีขอในป่าไซโยก
แล้วภาพโอ้โหสะเทือนใจเหลือเกินคือเอาจริงนะคุณ
จากเรื่องเสือดำมาเนี่ยตอนนี้คือมันก็มีคนมามาเรียกร้อง
อยากให้ตามข่าวเรื่องของเสือดำกันเยอะถึงแม้

แต่ว่าประเด็นนี้มันกลายมาเป็นพาดหัวหน้าหนึ่ง
แล้วก็เชื่อว่าจะเป็นกระแสสังคมอีกแล้วนะคะ

ใช่คือเขาอ้างตัวว่าเป็นประหลัดอำเภอ
ทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาไปเจอกลุ่มที่เป็น
กลุ่มรถยนต์ออฟโรด มากันหกคันใช่ครับ
พอไปตรวจเนี่ยคันที่ห้าปรากฏว่าเจอซากหมีขอเป็นอุ้งตีนหมีสี่ข้าง
นอกจากนี้นะคุณผู้ชมยังมีพวกอาวุธปืนปืนไรเฟิลอีกค่ะ
เจอพวกแบบอุปกรณ์เก็บเสียงอะไรพวกนี้
แต่สมาชิกทั้งหมดที่ถูกควบคุมตัวได้ทั้ง สิบสอง คนเนี่ยนะปฏิเสธ
ใช่ตอนเข้าไปตรวจเขาแทบจะไม่ให้ตรวจรถเลย

ก็มาท่องเที่ยวมาทำกิจกรรมตามปกติ
นี่แหละฮะแต่เจ้าหน้าที่ไม่ยอมเจ้าหน้าที่ต้องขอตรวจรถด้วยนะฮะ
รอบนี้เกิดขึ้นในพื้นที่อุทยานแห่งชาติไซโยก
บริเวณหนองเต่าดำเขาปลาน้อยที่กาญจนบุรี
โดยหัวหน้าอุทยานแห่งชาติไซโยกก็คือนายพนัชกรโพธิบัณฑิต
ก็นำกำลังเข้าไปล้อมจับกลุ่มรถยนต์ออฟโรด
คือพฤติกรรมเขาบอกว่าเป็นการไปล่าสัตว์ในพื้นที่อุทยาน
แล้วยึดของกลางได้เนี่ยนะคะเป็นซากหมีขอมีอุ้งตีนหมีสี่ข้าง
ส่วนเนื้อเนี่ยก็คาดว่ากลุ่มนี้เขาน่าจะไปประกอบอาหารกินหมดแล้ว
นี่โอ้โหสะเทือนใจเหลือเกินนะ คุณผู้ชมอืมครับ
แล้วก็ยึดพวกปืนติดรายเฟิลติดกล้องเล็งอุปกรณ์เก็บเสียง
แล้วมีกระสุนมีปืนพกอีกสองกระบอกเจอกระสุนเพียบเลยนะคะ
ทีนี้กลุ่มผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมได้มี สิบสอง คน
ในสิบสองอ้างตัวว่าเขาเป็นประหลัดอำเภอด่านมะขามเตี้ย
ส่วนอีกสองคนอ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่อาสารักษาดินแดนหรือว่าอศ.
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำตัวทั้ง สิบสอง คนไปสอบปากคำ
ทำบันทึกจับกลุ่มที่อุทยานแห่งชาติไซโยก
แต่ทั้งหมดยังให้การปฏิเสธนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยส่งตัวให้ทางตำรวจภูทรไซโยกดำเนินคดีต่อไป
การล่าสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และร่วมกันมีซากสัตว์ป่าคุ้มครองไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
รวมถึงความผิดพรบออาวุธปืนพรบอุทยานแห่งชาติ
แล้วก็พรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่านะคะ
เพราะว่าหมีขอเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองประเภทที่สอง
ตามพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่านะครับ

เจ้าหน้าที่ก็จะมีการจัดกำลังเข้าตรวจค้นจุดที่เกิดเหตุ
ก็คาดว่ากลุ่มผู้ต้องหาจะใช้จุดตรงนั้นเป็นจุดล่าสัตว์ป่า
จะได้ไปตรวจหาหลักฐานเพิ่มเติมอย่างละเอียด
ว่าอย่างเนื้อของหมีขอที่บอกว่ามีการไปประกอบอาหาร

มีหลักฐานอะไรทิ้งไว้หลงเหลืออยู่บ้าง
ส่วนทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนะคะนายจีรเกียรติภูมิสวัสดิ์
ก็บอกว่าได้รับรายงานเบื้องต้นแล้ว
ถ้าเกิดว่ามีเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปเกี่ยวข้องจริง
คนที่อ้างตัวว่าเป็นประหลัดอำเภอด่านมะขามเตี้ยเนี่ย
จะต้องตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรง
แล้วถ้าผลออกมาว่าเขาทำผิดจริงเนี่ยนะคะ
โทษสูงสุดก็คือไล่ออกจากราชการนะคะ